โอ้โหแล้วที่ตั้งของร้านทองเนี่ยก็เอื้อต่อการหนีมากเลยนะ
คือเข้ามาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย

แต่ใช้เวลานาทีเดียวจริงเข้ามาตอนหกโมงสี่สิบห้าใช่ป่ะ

นี่ไง แล้วมันเลือกช่วงเวลาด้วยนะพี่เบิร์ตคือร้านใกล้ปิดแล้วไง
หกโมงเย็นจะทุ่มแบบนี้ แล้วเป็นร้านที่ทองเต็มเลยอะ
อยู่เต็มไปหมดเนี่ยเข้าไปไปกวาดมากวาดมา
แล้วก็เอาใส่ถาดนะมาเอาใส่ถาดแล้วก็ยกถาดหนีออกไปครับ
แม่ พนักงานเนี่ยพยายามวิ่งไล่ตามครับ
วิ่งไล่ตามโจรคนนี้ไป แล้วก็ตะโกนเรียกช่วยด้วยช่วยด้วย
โจรชิงทองโจรชิงทองไม่ทันครับไม่ทันซะแล้ว

เกิดขึ้นสักหกโมงกว่าเกือบทุ่ม
ในห้างสรรพสินค้าที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ต่อมาตำรวจสพฝางไปตรวจสอบ
พบว่าคนร้ายเนี่ยได้ทองไปแปดสิบแปดเส้น
แต่ละเส้นน้ำหนักก็ห้าบาทก็มีนะ
น้ำหนักห้าบาทก็มีไปจนถึงสิบห้าบาทก็มี
รวมแล้วน้ำหนักไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทน้ำหนักทองอะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็บาทละเท่าไหร่สามหมื่นสาม สามหมื่นสามกว่าๆนะ เออ
ก็ถามรูปภัณฑ์สันฐานคนร้ายจากพนักงาน
พนักงานก็บอกโอ้ยคนร้ายก็สูงสักร้อยแปดสิบเซนติเมตร
หมวกกันน็อกติดสติ๊กเกอร์เป็นเป็นรูปเปลวไฟ
พุ่งตรงมาชักปืนขู่ด้วยนะไม่รู้ปืนจริงปืนปลอม
ปีนข้ามเคาน์เตอร์กวาดทองไปอย่างชำนาญ
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเอาไปได้ขนาดนั้นเลยครับ
นี่เขายังตกใจกันอยู่เลยพนักงานเนี่ยแล้วเป็นผู้หญิงด้วยไง
ล่าสุดพบว่าคนร้ายขี่รถหนีไป

มุ่งหน้าไปบ้านป่านึกไปสี่แยกโป่งน้ำร้อน
ตำรวจชุดสืบเนี่ยเร่งไล่ล่าแล้วก็ตรวจสอบทะเบียนประวัติบุคคลต้องสงสัย
ตำรวจเขาคาดการณ์ว่า อาจจะเป็นกลุ่มมืออาชีพเลยนะ
ที่เคยก่อคดีลักษณะนี้มาแล้วครับ

โอ้ได้ทองไปเยอะด้วยอะน้ำหนักเกือบห้าร้อยบาทอะ